ข่าวนี้ต้องเปิดเพลงอย่างนี้ต้องลาออกเลยค่ะ
อยากให้คนกลุ่มนี้ลาออกจากการเป็นพระจับศึกไปเลย
เพราะว่ามีพฤติกรรมมั่วสุมเสพยาเสพติดค่ะ
ตำรวจไปตรวจฉี่มาแล้วนะคะฉี่ม่วงด้วย

พลเมืองดีเข้ามาแจ้งบอกว่ามีพระลูกวัดแห่งหนึ่งอะ
มีพฤติกรรมมั่วสุมเสพยาเสพติด
ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดสพวังเจ้า
ก็เลยไปตรวจสอบที่วัดนี้อยู่ที่ตำบลนาโบด
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากค่ะ
ของพระลูกวัดที่ถูกร้องเรียนแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าบางรูปเสพยาบ้าจริง
เลยขออนุญาตเจ้าอาวาสค่ะเข้าตรวจปัสสาวะ
พระลูกวัดทั้งสามรูปตรวจออกมาปุ๊บสามรูป
ผลออกมาสีอย่างที่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฉี่สีม่วง
ม่วงค่ะนั่นคือเท่ากับว่าคุณมียาเสพติดอยู่ในร่างกาย
ก็ยอมรับสารภาพด้วยนะว่าเพิ่งเสพยาบ้ามาช่วงเช้าก่อนออกไปบินทบาทน่ะ
เสพทำไมครับมีพระอีกหนึ่งรูปรับสารภาพเพิ่มอีกด้วยนะคะว่า
นอกจากจะเสพยาบ้าแล้วสุราอาตมาก็ดื่มนะ
จากนั้นตำรวจก็เลยต้องขอนิมนต์พระลูกวัดทั้งสามรูป
ไปตรวจค้นที่กุฏิค่ะแต่ว่าที่กุฏิไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
แต่เนื่องจากตรวจพบแล้วแถมยังยอมรับแล้วด้วยแบบนี้
ก็ต้องให้ลาศิกขาล่ะค่ะนำทั้งสามรูปไปพบเจ้าอาวาสเพื่อทำการศึกเลย
แล้วก็ควบคุมตัวไปสอบสวนนำตัวเข้ารับการบำบัดยาเสพติดซะนะคะ
เจ้าอาวาสเองก็บอกว่าที่วัดเนี่ยมีพระจำวัดอยู่สี่รูป
เจ้าอาวาสเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ก็จะมีกิจนิมนต์ออกไปข้างนอกประจำ
เลยไม่รู้เลยว่าพระลูกวัดที่เหลืออีกสามรูปเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้
สุดท้ายชาวบ้านเขาทนไม่ไหวก็เลยต้องแจ้งตำรวจจับเนี่ยค่ะ